แต่เนี่ยเจอจริงโอ้โหเจอกับโจรสิครับ
รอบนี้มาขโมยขโมยเรือเรือขยักอะเอาไปเลยอะฮะ
ได้โพสต์ข้อความว่าเรือขยักราคาหนึ่งหมื่นบาทที่เอาไว้พายเล่นน่ะ
โดนโจรขโมยไปเมื่อคืนก่อนโอ้โหโพสต์นี้นะครับ
เขาเหมือนกับว่าทำออกมาเนี่ยเพื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่า
ร้านของเราโดนขโมยนะใครพอรู้เบาะแสก็แจ้งได้
แล้วเขายังไงรู้ไหมเขายังมีคลิปไว้อะไร
คลิปไว้อะไรให้กับเรือของเขาด้วย
คือก็ทำแบบเหมือนประชดประชันว่าโจรมาขโมยเรือขยักถึงที่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
ร้านนี้เนี่ยอยู่ริมถนนสุรินปราศาสตร์เลขที่ สองหกหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับคุณสุภาวดีสีเขียวหรือว่าคุณปูเจ้าของร้านเธอเล่าว่า ทุกๆวันนะเธอจะเดินตรวจความเรียบร้อยของทางร้าน
แล้วก็สังเกตเห็นพงหญ้าบริเวณที่เธอจอดเรือคายักเอาไว้เป็นรอยมันราบลงไปกับพื้นดิน
ลักษณะเหมือนมีการลาก เหมือนมีการลงไปคือมันต้องแหวกย่าแหวกดินตรงเนี้ยคุณผู้ชมอืม
เรือเรือหายโดนขโมยเรือครับที่เหลืออยู่มีอะไรอะเนี่ยให้ดูต่างหน้า
เรือเป่าลมหงแล้วก็เป็ด โอ้โหเหลืออยู่ตรงเนี้ย
เอ้าเธอเลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเอาไปดูกันหน่อยนะฮะ
เพื่อทำการตรวจสอบคนร้ายที่มาขโมยเรือไปแต่ว่าไม่เห็นคนร้ายครับ
เหมือนคนร้ายเนี่ยจะรู้มุมกล้องแล้วก็เวลาเปิดปิดของทางร้านด้วย
มาถูกเวลาว่าอย่างนั้นเถอะขโมยไปแล้วยังไงรู้ไหม ยังไง
ตอนที่ปฏิบัติการขโมยเรือน่ะไม่ได้อยู่ในมุมกล้องของกล้องวงจรปิดเลย
โอ้โหแสดงว่าต้องชำนาญการแล้วก็รู้มุมกล้องด้วยนะ
หรือจะเป็นคนที่รู้สถานการณ์ข้างใน

คุณปูนะครับเธอเลยเดินทางไปที่สถานีตำรวจนะครับ
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
เพื่อทำการดำเนินคดีตามหาผู้ก่อเหตุให้มารับโทษตามกฎหมายต่อไป
เนี่ยฮะโอ้โหบอกเลยว่าเรือนะครับของเขาเนี่ย

แล้วยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่อยู่แล้วเนาะ
มาเจอแบบนี้มันก็เหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด

แล้วยิ่งหาหลักฐานไม่ได้อีกอะโอ้ไม่รู้จะไปเอาผิดยังไงกับใคร

ใช่เห็นใจนะเพราะว่าโอ้โหเรือราคาไม่ได้ถูกนะ

ผู้ประกอบการร้านค้ายังไงเก็บข้าวของดีแล้วกัน